อีกหนึ่งเหตุการณ์ไม่ได้ต่างจากเหตุการณ์เมื่อกี้สักเท่าไหร่เลยค่ะ ครับ
คราวนี้เป็นธุรกิจแพนะคะที่จังหวัดสุพรรณบุรี
เขาก็จะมีธุรกิจที่เป็นร่องแพรอะไรกันอย่างนี้

บังเอิญแพร่ของเจ้าที่หนึ่งมันดันเลื่อนเข้าไปอยู่ในพื้นที่เขตเจ้าที่สอง

ตอนแรกก็มาเคลียร์กันมีคนกลางเคลียร์ ครับ

เจ้าของแพร่ที่หนึ่งค่ะชักปืนไล่ยิงแพร่อีกฝั่งหนึ่ง
ยิงวิ่งไล่ไล่ไล่ยิงยิงไปสุดท้ายคนตายคือใครรู้ไหมคะ

กระสุนปืนเข้าอกทะลุหลังนอนตายคาที่เลยอะ

คนของแพร่ฝั่งตรงข้ามก็เจ็บอีกสองคนด้วย

ที่อำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี
ซุ้มแคร่ไม้ไผ่ตรงนี้ค่ะจุดนี้แหละโอ้โหเลือดเนี่ยกองเต็มเลยนะคะ
ข้าวของกระจัดกระจายไปหมดเลยค่ะเขาบอกว่าเป็นความขัดแย้งกันระหว่างสองแพที่ชื่อว่าแพจูเนียกับแพตี
คนกลางที่เป็นคนมาช่วยเคลียร์เนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่า นายจักกริดภัยเรืองวัย ยี่สิบเก้า ปีเนี่ยคือมือยิง
ให้เขาช่วยไปคุยกับเจ้าของแพรตีหน่อยให้เขาเป็นคนกลางไปช่วยเคลียร์ให้หน่อย
ก็ไปคุยไปเคลียร์ตกลงอะไรกันเรียบร้อยแล้วนะเคลียร์จบแล้วแบ่งที่ทำมาหากินกันเรียบร้อยแล้ว
ตกลงจบปุ๊บนายจักริดเนี่ยก็เดินมาหาเขาเขาก็เลยบอกว่าเออเคลียร์จบแล้วนะไปขอโทษขอโพยกันแล้วจะได้จบกันไป
ยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยจักริดชักลูกโม่ขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็ยิงใส่ฝ่ายแพรตีนะคะ ครับ
ยิงอย่างเดียวไม่พอวิ่งไล่ยิงตามไปเรื่อยๆ สุดท้ายกระสุนมันพลาดไปโดนนักท่องเที่ยว
นายกอบชัยอยู่สิริวัยยี่สิบสี่ปีเป็นชาวอุทัยธานีเขาอุตส่าห์มาเที่ยวกับเพื่อน ถูกยิงเข้าอกซ้ายทะลุหลัง ตายตรงนั้นเลยค่ะ คนเจ็บอีกสามคนเนี่ยคือนายงามแสงเพชรเป็นคนของแพรตีนะคะ
ถูกยิงเข้าท้องด้านซ้ายกับต้นขาขวานายนิคมเอี่ยมศรีก็เป็นคนของแพรตีเหมือนกัน
ถูกยิงถากเข้าชายโครงซ้าย อีกคนคือนายวงสุวรรณปฏิพันธ์เป็นนักท่องเที่ยวอีกคนนึงค่ะ
ก็ถูกยิงที่ชายโครงขวาเหมือนกัน ตอนนี้ทุกคนถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลด่านช้างแล้ว
แต่ว่าคนเกาะเหตุหนีไปนะคะ เจ้าของแพจูเนียบอกว่าตอนช่วงก่อนเกิดเหตุ
ก็พยายามเคลียร์ให้ใจเย็นๆกันแล้ว แต่พอหันมาอีกทีอ้าว วิ่งไล่ยิงกันเฉยเลยอะ ครับ

ที่ยิงเรายังไม่รู้เลยว่าใครยิงใคร เพราะไอ้ตัวนี้มันก็น่าจะ
มีปืนหรือเปล่าเรามาขยุกขยิกนะเราก็กลัวจะมีเรื่องเพราะเราลูกชายเราก็ใจร้อนเราก็
ได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะคะเธอบอกว่า
เที่ยวกันแปดคนจากจังหวัดอุทัยธานี ก่อนเกิดเหตุกำลังจะลงแพกันอยู่แล้ว
แล้วกันเพื่อนลงแพร่ไปกันหมดเขานั่งอยู่คนเดียวสักพักหนึ่งได้ยินเสียงปืนลั่นขึ้นมา

ไป โอ้โห กลัวค่ะหนูเห็นคาตาเลยค่ะเขาวิ่งยิงหนูเห็นคาตาเลย ทั้งที่เราไม่
ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน ไม่ค่ะ เด็กชายชนายุทธติดต่อห้องฉุกเฉิน น่ากลัวมากคนที่ตายเขา
นั่งเล่นเกมอยู่ พวกหนูก็ขึ้นแพเปียก
ไปกันหมดแล้วแล้วคราวนี้เขาก็เขาทะเลาะกันก่อนหน้านั้น

ทะเลาะกันเรื่องอะไรแล้วคราวนี้เขาก็มายืนคุยกันข้างๆแพค่ะ

ดีหนูก็ได้ยินเสียงปืนแล้วหนูก็

เห็นเขาวิ่งยิงกันเลยค่ะ แต่เพื่อนหนูคือล้มลงไปแล้วค่ะ
แล้วผัวหนูก็เลยโวยวายค่ะ เรามากี่คนครับเนี่ย หนูมากันห้าคนค่ะเด็กน้อยสามคนค่ะ แล้วแล้วผู้ก่อเหตุอะครับ
เบื้องต้นพันตำรวจเอกยิ่งยศเขินอำนวย
ว่าตอนนี้จับตัวคนก่อเหตุได้แล้วนะคะ

นี่ค่ะเสื้อสีดำเทาเนี่ยนะคะ
คือคนก่อเหตุค่ะก็มามอบตัว

เบื้องต้นสาเหตุก็คือประเด็นปัญหาเรื่องทางธุรกิจนี่แหละ
เพราะว่าทั้งคู่เนี่ยต่างก็ทำแพ้ให้นักท่องเที่ยวเช่า
แล้วก็เคยมีปัญหากันมาก่อนหน้านี้แล้ว

แต่ไม่รู้อีท่าไหนพกลูกโม่ไปด้วย

ข้ามเขตกันมาก็เลยไปเคลียร์กัน
แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมถึงต้องชักปืนยิงใส่กันแบบนั้น
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวก็จะต้องมีการสอบสวนอย่างละเอียดนะคะ

พกง่ายมากเลยเหรอคะมันหาซื้อได้ง่ายใช่ไหม?